มาดูกันต่อการที่สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
มีการตั้งฉายาให้กับ สิบเอ็ด นายตำรวจประจำปี สองพันห้า
มาดูว่าใครได้ฉายาอะไรกันบ้างครับ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้รับฉายาสุภาพบุรุษโล่เงินครับ
เนื่องจากว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกจากทิพย์มุมานะทำงานเพื่อขับเคลื่อนปฏิรูปองค์กรตำรวจ
จนทำให้คดีอาจยกรรมลดลง
องค์กรนั้นมีความสมัครสมาธิสามัคคีกันมากขึ้น
อีกทั้งยังประกาศให้ตำรวจช่วยชาวนาขายข้าวด้วยนะครับ
ไปต่อกันที่พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับฉายาว่านายพลน้ำดีครับ
เพราะว่าลุยงานป้องกันทรัพยากรธรรมชาติโดยที่ไม่มีประวัติเสียหายนะครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้รับฉายาผู้ว่าส้มหล่น
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแทนผู้ว่าคนเก่าครับ
ผลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตารักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับได้รับฉายาว่าหมอเฉพาะทาง
ผลตำรวจโทนัทธรพระสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ได้รับฉายามือปราบอินเตอร์ครับ
ผลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
ได้รับฉายาว่านอนหนึ่งบึงทุกที่
เพราะว่าการลงพื้นที่ไปกำกับดูแลคดีเองแทบทุกครั้ง
ไม่ว่าจะเป็นคดีเล็กหรือว่าคดีใหญ่ครับ
ขณะที่พลตำรวจตรี อดุลนรงศักดิ์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ได้รับฉายาว่านายพลอกหักครับ